มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
มีสาวธอมตกมาจากดาดฟ้าชั้นเจ็ดแล้วก็เสียชีวิต
แต่ที่น่าสงสัยคือสภาพของเธอเนี่ยกำมีดเอาไว้ในมือแน่นเลยนะคะ
ดังนั้นตำรวจก็เลยต้องดูปมนี้ค่ะว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นเรื่องของฆาตกรรม
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยตอนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเห็นผู้ชายเนี่ยอยู่ด้านบนด้วย
ทีนี้แหละก็ต้องมีการตามมาแล้วก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
โดยตำรวจโรงพักบางขุนเทียนก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุคือธนพัฒน์คอนโด
อยู่ในซอยเอกชัย แปดสิบสามทับหนึ่ง เขตบางบอนค่ะ
ก็พบผู้เสียชีวิตนะคะเป็นสาวทอมผมสั้นใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นแล้วก็นอนคว่ำอยู่ใบหน้าเนี่ยยุบ
แล้วมือซ้ายกำมีดยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรเอาไว้
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวสุภางบุญเกิดอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวอุดรธานีนะคะ
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนแจ้งตำรวจด้วย
ก็ให้การค่ะบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนอนเล่นอยู่หน้าอาคารอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
แล้วได้ยินเสียงเหมือนของหรืออะไรสักอย่างหล่นลงมา
พอเดินไปดูก็พบศพของผู้ตายอยู่ที่พื้น
ตอนนั้นเองก็เอาไฟฉายส่องขึ้นไปด้านบนอาคาร
ก็เห็นเป็นผู้ชายอายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
รูปร่างผอมแล้วก็มีหนวด
ผู้ชายที่อยู่ด้านบนนะคะตะโกนลงมาข้างล่าง
ว่าจะขอยืมโทรศัพท์เพื่อโทรหาญาติ
แต่นายชุมพรผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้ให้ยืมโทรศัพท์นะคะ
ก็ตะโกนบอกไปเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะต้องแจ้งตำรวจก่อน
หลังจากนั้นค่ะผู้ชายที่อยู่ด้านบนเนี่ย
คงอาศัยจังหวะช่วงที่กำลังจะชุนละมุน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหลบหนีไป
ทีนี้ตำรวจโรงพักบางขุนเทียน
ก็ได้ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้นะคะ

เบื้องต้นก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการทะเลาะวิวาดกัน
เพราะว่าชายผู้มีหนวดชายผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะ
อาจจะจับนางสาวสุภางโยนลงมาจากดาดฟ้า
จนเสียชีวิตค่ะ ครับ